หลังจากที่ยายนวลบอกไม่ได้กินน้ำมาเป็นสิบปี
ไปถึงครับเช้าเมื่อวานนี้ คือคุณยายเนี่ยอยู่ในบ้านกับศพลูกชายนะ ศพลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วยายก็ บอกหิวน้ำหิวน้ำนี่แหละฮะ ยายนวลสา
ลางามอายุแปดสิบสองปีท่านอยู่ในอำเภอสตึกที่บุรีรำ
เจ้าหน้าที่ไปถึงปุ๊บ ยายนวลก็โอ้โห
สภาพความเป็นอยู่คือไม่ดีจริงครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอาอาหารเอาน้ำดื่มบรรจุขวดแบบดีเลยนะ
ไปให้ยายนวลได้ดื่มยายนวลบอกว่า
น้ำอร่อยจังเลยอะไม่จืดเหมือนน้ำปลาปลาเลย
นี่เป็นครั้งแรกในรอบสิบปีที่ยายนวลได้ดื่มน้ำจากขวดครับ

น้ำขวดของยายก็หมายถึงน้ำสะอาดที่ไม่ใช่น้ำก๊อก
คือลูกชายปกติให้กินแต่น้ำก๊อกอย่างเดียวเลย
ไปดูจังหวะที่คุณยายดื่มน้ำกันหน่อย
น้ำประปามันจาง กลัว ฮะ น้ำประปามันจาง
น้ำนี่มันบ่จางมันกินมีรสมีชาติ
โอ้โห นึกภาพไม่ออกเลยคุณผู้ชม
คนสักคนหนึ่งไม่ได้กินน้ำจากขวดมาสิบปีนะฮะ
ทีมข่าวครับลงพื้นที่ไปหายายนวลเลย
ซึ่งยายนวลเนี่ย ถูกส่งตัวไปรักษาอาการอ่อนเพลีย

ใจเลยนะดีใจเลยที่แม่มีคนมาเยี่ยมยายด้วย

ครับยายนวลบอกอยากกลับบ้านแล้ว นี่ฮะสภาพยายนวล
แล้วก็เล่าว่าที่ผ่านมานานทีลูกชายจะให้กินข้าว
ปกติให้ยายเนี่ยกินแต่น้ำปลาปลา ส่วนเรื่องบ้านพื้นที่กว่าสามงานนั้น
ลูกชายยายเอาไปจำนองไว้กับในทุนมาสิบปีแล้วนะ
ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร เอาตังค์ไปทำอะไร อะไรนะ
เอาตังค์ไปทำอะไรเล่นพนัน นั่นไง เล่นพนัน โอ้เล่นพนันซื้อเหล้ากิน
ได้เงินมาห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยแม่เล่นพนันจนหมดเลย
แล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละสามพันแล้วลูกยายก็ไม่มีเงินจ่าย
ซึ่งบอกว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันรวมๆทบๆกันมาสามแสนแล้วนะ
แต่ว่าในทุนยังไม่ยึดที่ดินครับ ในทุนก็สงสารคุณยายแหละ
สงสารยายนวลบอกก็เดี๋ยวรอยายนวลเสียชีวิตก็แล้วกัน
ค่อยมายึดที่ดิน ซึ่งที่ลูกชายนำที่ไปจำนองได้นั้นเนี่ย โอ้โห
เนื่องจากว่ายายเซ็นมอบอำนาจให้ลูกชายไปแล้ว
แล้วตอนนั้นมีคนมาขอแบ่งซื้อที่ดินหนึ่งงานจะทำโรงงานวิก
ยายนวลยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้ก็มีเงินแค่พันหกต่อเดือนครับ
มาจากเงินเบี้ยคนชรา แปดพัน แล้วก็เงินผู้พิการอีกแปดเอออีกแปดร้อยนะฮะแปดร้อยกับแปดร้อย
ลูกชายเอาไปซื้อเหล้าจนหมด แล้วยายนวลก็โชว์รอยแผล
โชว์รอยฟกช้ำตามร่างกายที่โดนลูกชายแท้ๆทำร้ายให้ดูด้วยครับ
นี่ที่หลังนะ โอ้โหแผลแห้งแล้วด้วย
ต่อมาทีมข่าวไปที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวครับคุณผู้ชมฮะ
มีข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายปนกับดินโครนอยู่เต็มพื้นเลย

นึกว่าบ้านร้างนึกว่าไม่มีคนอยู่ครับ
บริเวณรอบๆเตียงนอนของยายนวลก็มีแผงยาที่ใช้แล้วนะตกเกลื่อนพื้นเลย
จากการตรวจสอบกับเภสัชกรคืออยากรู้ไงเภสัชกรนี่มันยาอะไรเนี่ย อืม
เพศัตริย์บอกว่าเป็นวิตามินบีรวมครับ
บำรุงร่างกายสำหรับผู้ป่วยในระยะพักฟื้น
พอไปพูดคุยกับภรรยาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็เล่าว่า
ลูกชายยายนวลที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายทองดี
ทองดีเนี่ยชอบดื่มเหล้าติดพนันด้วย
มักจะพาเพื่อนมามั่วสุมที่บ้านหลังนี้
ทั้งที่ยายนวลก็คือแม่ของเขาเนี่ยนอนป่วยอยู่ในบ้านนะไม่ได้สนใจเลย
พาลูกเออพาเพื่อนมามั่วสุมกัน
ชาวบ้านพยายามนำข้าวปลาไปให้ยายนวลกิน
ปรากฏลูกชายแย่งไปหมดเลยฮะ
แย่งไปกินพอกินไม่หมด ไม่ได้แบ่งยายนวลแล้วนะเอาไปเททิ้ง
ชาวบ้านพยายามช่วยเหลือมาโดยตลอดครับ
แต่ลูกชายยายนวลเนี่ยไม่ให้ใครเข้าไปเจอยายเลย
ทุกคนก็ต้องค่อยแอบเข้าไปแอบเข้าไปตอนที่ลูกชายยายไม่อยู่
ส่วนตัวคนที่ตายที่เป็นลูกยายนวลเนี่ยนะเคยป่วยเป็นวรรณโรคครับ

สาเหตุที่เขาถูกพบว่านอนเสียชีวิตอยู่แพทย์ระบุว่ามาจากโรคความดันครับ
ศพของผู้ตายเนี่ยก็ถูกชาปนกิจแล้วที่วัดป่าสตึกพัฒนา
ส่วนความเป็นอยู่ของยายนวลหลังจากนี้จะเอายังไง
มีการประสานบ้านพักคนชราในบุรีรำให้รับคุณยายนวลไปดูแลต่อไปครับ

ไม่รู้คุณยายจะยอมไปอยู่หรือเปล่านะ
ดูดิขนาดมาโรงพยาบาลวันเดียว บ้านแล้วเลย ห่วงบ้านเลย